เตรียมเก็บสเปิร์มฝากธนาคารไว้

ฝากธนาคารไว้หวั่นอนาคตมีลูกยากนั่นเอง

หลังโพสต์ภาพเปิดตัวแฟนสาวคุณแพทย์สุปรียา
ที่คบหาดูใจกันกว่า เก้า ปีนะ

ที่ผ่านมาไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักสักเท่าไหร่
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัว

เพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาก็อยากจะโวยพรให้
ส่วนที่มีคนเห็นเขาเนี่ยไปตัดชุดนั้นเนี่ย

เขาไปลองชุดเพื่อนเจ้าสาวให้กับน้องอีพุทธิดา
นะครับผมเรื่องแต่งงานยังไม่คิดเลย
อยากให้บ้านเนี่ยกำลังสร้างอยู่เสร็จก่อนนะครับ

หากมีข่าวดีเมื่อไหร่จะจัดงานเล็กไม่ใหญ่โต
อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความที่อายุเริ่มเยอะแล้วก็กลัวอนาคตว่า
ตัวเองจะมีลูกยากก็เลยคิดว่าไป
ฝากสเปิร์มไว้ที่ธนาคารดีกว่าครับ

ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขา

ไปไปเถอะไปเถอะไปไป
พี่เหมียวเป็นเจ้าของธนาคารพี่เหมียวจะจ่ายไงฮะ
ผมจ่ายสเปิร์มเพิ่มคุณอีกสามตัวครับเนี่ยเหรอฮะ

คุณหมอบอกว่าเวลากลับนำกลับมาใช้เนี่ยบางทีเราเก็บไว้สิบเนี่ย
ก็ จะใช้ได้ ประมาณ สัก หกแต่ จะได้ได้ไม่หมด

เคยคิดจะทำถูกต้องแล้วก็คุณหมอว่า

ใหญ่เราจะเห็นผู้หญิงทำรู้ป่ะแต่ไม่ค่อยได้เห็นผู้ชายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายทำหรือเปล่าเนาะ พี่หอมไปฝากจริงใช่ไหม ผู้ชายก็มีบ้างแต่ว่า
พี่หอมไปฝากจริงเพราะว่าตอนนี้พี่หอมเขาก็เริ่มอายุเยอะไง
เขาก็กลัวว่าไข่เขาไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้